ช่วงนี้โปรแกรมการแข่งขันของทีมชาตินั้นมีหลายกีฬานะครับ
อเล็กบอลก็มีนะครับทีมชาติไทยนะครับ
โดยเฉพาะสาววอเล็กบอลนะครับที่ติดตามดูกีฬานะครับ
แชมป์เอเชียซึ่งเป็นรายการใหญ่ส่งท้ายปีครับ
ดูความพร้อมหน่อยนะครับทีมวอเล็กบอลสาวหลังจากจบศึกเวิลด์กลางปรีนะครับ

ดันัยศรีวัชระเมธากุลซึ่งเข้ามาเป็นผู้ฝึกสอน
ประเดิมงานแรกหลังจากที่โค้ดออสเกียรติพงศ์รัชตาเกียงไกรนะครับ
ได้ขอยุติบทบาทในการเป็นโค้ชนะครับ

นักกีฬาฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นในช่วงโค้งสุดท้าย

ก็จะอยู่ในช่วงของการปรับความสัมพันธ์ระหว่างมือเซ็ต
กับตัวตีเพราะว่ามีผู้เล่นหน้าใหม่หลายคนติดทีมชาติเข้ามา

จะแข่งที่เวียดนามระหว่างวันที่สิบสี่ถึงยี่สิบกันยายนนี้

เพราะว่าในเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ย

แล้วก็ในเรื่องของกระบวนการที่จะโต้กลับนะครับ

เราก็ต้องเติมเข้าไปในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยครับ

จากศึกสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศฟิลิปปินส์

ก็ขาดเพียงแค่วิลาวันอภิญญาพงศ์คนเดียวนะครับ

จากนั้นช่วงเย็นก็เดินทางไปเข้าพบกับ
เอกอัครราชทูตของประเทศไทยนะครับ

ซึ่งก็มีการจัดเลี้ยงต้อนรับนักกีฬา

พร้อมกับฝากกำลังใจให้ป้องกันแชมป์ให้ได้อีกครั้งครับ ครับก็ทางเราก็ได้ทราบนะครับจาก ที่เมืองไทยนะครับว่ามีทีมบางกอกกลาส วี ซี มาแข่งขันที่นี่นะครับ
แล้วก็ทางอัครราชทูตที่ปรึกษานะครับสมใจเนี่ยก็ได้แจ้งเข้ามาในไลน์นะครับของสถานเอกอัครทูตนะครับผมก็เลยพยายามติดต่อกับทางโค้ชโจ้นะครับเพื่อเชิญมาร่วมรับประทานอาหารเย็นในวันนี้นะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับเปิดหน้าจอรอเชียร์ครับ

แปด ทีมสุดท้ายบางกอกกราส วี ซี ที่ได้นะครับ

จะเจอกับทางเหรียญเวียดโพสต์แบงค์จากเวียดนาม

เริ่มถ่ายทอดนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ